คุณผู้ชมคะแต่เรื่องความรักเนี่ยพอรักกันแล้วแล้วเลิกกันเนี่ย
อยากให้เลิกกันจากกันด้วยดีอย่าให้เป็นเหมือนเคสนี้อีกนะคะ
คือมีอดีตสามีค่ะคือเลิกกับภรรยาไปแล้วเนาะ
ภรรยาก็มีแฟนใหม่เขาก็แบบอยู่กับแฟนใหม่ที่บ้าน
หึงหวงรับไม่ได้ทนไม่ได้สุดท้ายบุกไปทั้งยิงทั้งแทงแฟนใหม่
เจ็บสาหัสเลยนะคะตอนนี้หนีอยู่ตำรวจกำลังเร่งตามตัวอยู่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ร่องรอยคราบเลือดหยดเป็นทางยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร จากที่นอนในบ้านปูนชั้นเดียวที่ตำบลดอนใหญ่
อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี มาจนถึงถนนเป็นเลือดของนายสมเจต หลังถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิด
เข้าที่ไหล่ขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในและบริเวณอกขวาถูกมีดแทงหลายแห่ง
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ตำรวจบางแพสอบสวนคนในบ้านทราบว่า
คนร้ายคือนายนบพลอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นอดีตสามีของนางสาวอรพินที่เลิกลากันไปแล้ว
ก่อนมาอยู่กินกับนายสมเจตที่บ้านหลังดังกล่าว โดยขณะที่ทั้งคู่นอนพักอยู่ในห้องนอน
นายนพพลได้บุกเข้ามาภายในห้องทำลายข้าวของเสียหาย ก่อนใช้อาวุธปืนปากกายิงเข้าที่ไหล่ขวาของนายสมเจต
และใช้มีดแทงซ้ำเข้าที่หน้าอกขวาสามแผลบาดเจ็บสาหัส ก่อนพยายามวิ่งหนีไปซ่อนตัวแต่ล้มลงบนถนน
ระหว่างนั้นนายอานันต์พ่อของนางสาวอรพินซึ่งอยู่บ้านใกล้กันได้วิ่งออกมาช่วย
นางสาวอรพินจุดทราบว่าปมก่อเหตุเกิดจากความหึงหวงระหว่างสามีเก่าและสามีใหม่
นายอนันต์อดีตพ่อตายืนยันว่าปกติที่บ้านหลังนี้ลูกสาวจะล็อกบ้านมิดชิด
และหึงหวงเป็นอย่างมาก

พร้อมขอให้มอบตัวโทษหนักจะได้เป็นเบา

เพราะเป็นลูกเขยมาเกือบยี่สิบปี
เขากลัวว่าถ้าเกิดไปมีอะไรกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเกิดการทะเลาะวิวาทอีกอะ
ถ้าเกิดเอาตัวไป ทำร้ายอีก ข่าวต่อไป จะไม่รอด
แล้วผมได้ข่าวมาว่าลูกสาวก็ให้ผม พูดให้ผมฟังว่า
เคยเอาลูกสาวผม ไปนอนที่โรงแรมไม่ได้นอนที่บ้านนี้นะ
นอนที่โรงแรมแล้วก็ไปเอาปืนขู่จะยิง
กลัวเขาย้อนกลับมากลับมาแล้วมาทำร้ายลูกสาวผมแล้วก็หลานสาวหลานสาวกับหลานชาย
ผมถึงจะเอาลูกสาวผมแล้วก็หลานผมสองคน เอาไปหนีไปไว้อยู่ที่อื่นก่อน
ด้านนางบุญส่งยายของนางสาวอรพินเล่าทั้งน้ำตาว่า
รู้สึกหวัดกลัวกับสิ่งที่อดีตหลานเคยก่อขึ้น
ทุกวันนี้นอนไม่หลับกลัวจะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำ
พร้อมยืนยันว่าเกือบยี่สิบปีที่นายนบพลเป็นหลานเขย
เขาเป็นคนดีไม่เคยแสดงอาการก้าวร้าวกับยาย
ยายรักหลานเขยคนนี้เหมือนลูกหลานแท้ยายเสียใจมาก
ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบหรอก นะ คงจะคิดไว้นานแล้วอะ
เรื่องนี้มันเกิดนานแล้วนะ ทีนี้มันไม่ได้มันไม่ได้มาอยู่กันอย่างนี้
เขาไปตามไปตามตามเมียกลับมา

ขอให้คนนั้นมามั้งคนนี้มามั้งไง
ทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องเนี่ยแต่ก็เสียใจไงยายเสียใจ
รักมากไงไม่นึกเลยว่าจะทำแบบนี้ได้ไง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสภ.บางแพ
ได้ออกหมายจับนายนพพลในข้อหาพยายามฆ่า
มีปืนอาวุธและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวพร้อมกดดันให้มอบตัว
คาดยังหลบหนีในพื้นที่
อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน